เราอยากได้ชื่อไทยแล้วก็ที่

น่าจะสักอาทิตย์แรก

เดี๋ยวก็ต้องไปดูเลิกกับท่านเจ้าคุณเหมือนเดิม

เข้าใจว่ามีน้องอยู่ในท้องแล้วเนอะ

น้องตื่นยังที่กังวลที่สุดเลย
กลัวว่าเขาจะไม่ให้น้องกินนม
อันนี้สำคัญมากเลยต้องค่อย

น้องปริมก็จุ๊บนะคะท้องของคุณแม่เบ้น
เองนะคะน่ารักจริงๆครอบครัวนี้แต่ฉันครอบครอบครอบครัวนี้เพราะอะไรรู้ไหมคิดเหมือนดิฉันเลยเด็กสมัยนี้เนี่ยนะไม่ต้องตั้งชื่อให้ยากขนาดนั้นนะคะ
คุณผู้ชมน้องปริมน้องปริกสงสัยจะช่วงนี้เป็นไง นะคะ เออก็เลยนะคะ เอ้ย ใช่ ยายปริกกำลังดัง หรือจะเป็นเรือนขวัญก็ดีนะ